มาดูอุบัติเหตุในหลายพื้นที่หลายจังหวัดนะครับที่ชนบุรีมีอุบัติเหตุสลดนะครับ
เพราะว่าสองหนุ่มสาวขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็ถูกรถพ่วงสิบแปดล้อเฉียวชนแล้วเหยียบซ้ำครับ
ฝ่ายหญิงเสียชีวิตคาที่ส่วนฝ่ายชายนั้นบาดเจ็บสาหัสนะครับ
เหตุสลดเกิดขึ้นบนถนนบายพาสเลี่ยงเมืองชมบุรี
ขาเข้ากรุงเทพที่ตำบลนาป่าอำเภอเมืองชนบุรี
ผู้เสียชีวิตก็คือนางสาวสุภวรรณบุตรดี
ผู้บาดเจ็บสาหัสนะครับก็คือนายพรชัยศรีรัตนชุมพล
กู้ภัยรีบช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาล
ส่วนรถจักรยานยนต์แหลกยับเป็นเศษเหล็กเลยนะครับ
ขณะที่รถพ่วงสิบแปดล้อคู่กรณีหลังเกิดเหตุ

ตำรวจจะได้ติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ
ไปดูอีกที่หนึ่งนะครับที่ปฐุมธานีครับ
นี่เป็นสภาพรถหกล้อชนรถหกล้อ
ที่จอดอยู่ข้างทางรถใหญ่เจอรถใหญ่
รายนี้นะฮะมีคนบาดเจ็บหนึ่งคน

เหตุการณ์เกิดบนถนนเชียงรากบางขัน
มุ่งหน้าปฐุมธานีที่ตำบลคลองหนึ่ง
อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี

พบคนขับรถหกล้อคันต้นเหตุ
อยู่ในสภาพคุณมึนเมาเลยล่ะครับ
แล้วก็อ้างว่ามีลูกชายเป็นตำรวจ

ไม่พกใบขับขี่โอ้โหหลายคดีหลายข้อหาเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวไปดำเนินคดีต่อไปครับ

เกิดเหตุสลดพันธาเอกพลวัฒน์พ่วงดี
ขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์กลับบ้านที่อำเภอบางปะหัน

แล้วก็รถที่แล่นผ่านมาทับร่างจนเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายเอเชีย
ขาขึ้นนครสวรรค์ที่ตำบลขยายอำเภอบางปะหัน
ตำรวจก็เชิญตัวคนขับรถทัวร์แล้วก็รถกระบะในที่เกิดเหตุไปสอบสวน
แล้วก็ตรวจสอบร่องรอยการเฉียวชน
ว่าคันไหนเฉียวชนบิ๊กไบท์
และทับบิ๊กไบท์ลักษณะอย่างไร

พาคุณผู้ชมไปดูที่ภาคอีสานกันหน่อยนะคะ
คราวนี้เนี่ยเกิดเหตุคือเป็นรถเก๋งพุ่งชน
ท้ายรถฉุกเฉินของโรงพยาบาลมันจาคิรีค่ะคุณผู้ชม
ขณะที่รถฉุกเฉินของโรงพยาบาลเนี่ยนะคะกำลังนำส่งผู้ป่วย
ที่เขามีภาวะเลือดออกในกระเพาะอาหาร

จุดที่เกิดเหตุคือบนถนนบ้านทุ่มมันจาคิรี

ซึ่งญาติแล้วก็คนไข้ที่อยู่ในรถของโรงพยาบาล

ก็ได้รับบาดเจ็บรวมสามรายนะคะ
ภายในรถเก๋งเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาไปเจอเป็นขวดเหล้าอะคุณ

รวมสามขวดตำรวจก็จะรวบรวมหลักฐานในที่เกิดเหตุ

ต้องไปตรวจสอบแอลกอฮอล์ด้วย
ว่าได้ดื่มไปก่อนขับใช่ไหม

ค่ะ เราไปปิดท้ายที่สงขลากันนะคะ
เป็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นหน้าโรงเรียนวัดศรีวิเทศอำเภอสะดาว
ที่นี่นะคะก็เป็นเหตุการณ์ในช่วงที่ปล่อยให้เด็กกำลังกลับบ้าน
เพราะฉะนั้นค่ะก็เลยทำให้เกิดการโกลาหลแบบนี้
เพราะว่ามีรถบรรทุกปูนเบรกแตกเสียหลัก
ชนรถเก่งผู้ปกครองสามคันรถกระบะสองคัน
รถสองแถวหนึ่งคันแล้วก็จักรยานยนต์อีกหนึ่งคัน
ยังเคราะห์ดีนะคะมีแค่ผู้บาดเจ็บเล็กน้อยเพียงสองรายเท่านั้น
ไม่มีใครได้รับอุบัติเหตุจนเสียชีวิตนะคะ
ตำรวจจึงตั้งข้อกล่าวหาคนขับรถบรรทุกปูน
ขับรถโดยประมาททำให้ทรัพย์สินของผู้อื่นเสียหาย
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บส่งดำเนินคดีต่อไปค่ะ